แฟนคลับนับประพาคินเขาบอกร้อนหนาวแล้วล่ะ
เหมือนว่าเฮียโตโน่ของเราจะมีคู่แข่งแล้วนะ
เพราะว่าเฮียไม่ชัดเจนสักทีตกลงชอบไม่ชอบก็ไม่บอก
แต่ว่าตอนนี้นะคะสาวแพทย์เองมีคนอีกคนนึงเดินหน้าจีบ

โห
เนื้อหอมหวนลอยถวนลมมาเขียนมาอย่างนี้
ต้องยกให้นักแสดงสาวแพทย์นับประพานะคะวัดได้จากความฮอตในเทศกาลวันแห่งความรักที่ผ่านมา
มีหนุ่มปริศนาที่คาดว่ากำลังขายขนมจีบของเธอเนี่ย
ส่งดอกไม้มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ตบท้ายด้วยความฟินด้วยให้คู่จิ้นแฟนคลับแพทโตโน่ด้วยการที่
เขาบอกว่านักร้องมีหมวกกันน็อกแต่นักฟุตบอลไม่มีนะ
มีคนบอกมาอย่างนั้นแต่ว่าแฟนคลับของนับประพาคินเขาบอกว่า
อาจจะต้องหยุดเรื่องจิ้นฟินมโนไว้เดี่ยวก่อนนะครับ
เพราะว่ามีชาวเน็ตตาดีไปส่องอินสตราแกรม
ช่อดอกไม้ช่อใหญ่ของแพทย์นับประพาค่ะ

ของนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ

ฉันไปส่องมาเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้านี้ ส่องแล้ว ส่องอีกแล้ว
เขาแท็กคุณแพทย์สองรูปแท็กทำไมดิฉันอยากรู้นะคะ

เฮียไม่ชัดเจนเฮียจะเอายังไงเห็นไหมมีคู่แข่งแล้ว
ส่วนฝั่งคุณแบ็คเองนะคะเขาก็ออกตัวแรงไม่แพ้กันมีแฟนคลับไง

ส่วนมีบางคนก็เหมือนกันบอกว่า
คุณเป็นนักบอลก็เป็นไปเถอะให้ดาราเขารักกันไป
แต่คุณแพทย์ก็บอกว่าคุยกับหนุ่มประมาณเจ็ดแปดคนนะ

พร้อมกับแท็กหานักแสดงสาวแล้วก็มีคำบรรยายด้วย

ด้วยสภาพของอากาศทำให้เรารู้สึกเหมือนขาดจุดใครบางคน
แล้วไม่พอแท็กไปที่แพทย์นับประพา

โอ๊ย หวานไหมล่ะ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ยดิฉันดูแล้วว่าแท็กตรงไหน

คนทางนู้นวันนี้เหนื่อยไหมครับสู้เด้อ
แล้วก็แท็กหาแพทย์นับประพาเช่นเดียวกันค่ะ
ก็เลยทำให้มีแฟนคลับนะคะเข้าไปเชียร์แล้วก็ลุ้นนะคะ
บอกว่าให้แบ็คเนี่ยแก๊กก็เพิ่งโสดมาเดินหน้าจีบนักแสดงสาวรุ่นพี่เลย
เอาเต็มที่เลยเขาอายุยี่สิบสามปีเองคุณ

เด็กกว่าเด็กกว่าเยอะแต่ว่าแพทย์ก็น่าจะแฮปปี้อยู่นะ

อีกฝากหนึ่งพี่มิ้วคนที่กำลังเชียร์โตโน่แล้วมามีแบ็คอีก
เอายังไงดีวะตกลงแพทย์จะไปทางไหน
ก็เลยสองจิตสองใจว่าจะตั้งหลักปักทงเชียร์ใครดี
เขาบอกว่าคนหนึ่งก็นักเตะแข้งทองนะฮะไม่ธรรมดาทีมชาติไทย
อีกคนนึงก็นักร้องระดับซุปตาในประเทศเลยเหมือนกัน

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีของเราก็เลยผนึกกำลังนะฮะ
กับทีมข่าวกีฬาส่งผู้สื่อข่าวลงภาคสนามไปเลย
ถามความจริงจากแบ็คอาทิตย์ค่ะนักเตะวัยยี่สิบสามปีนี่แหละ
ที่เป็นกระแสข่าวอยู่นะตอนนี้นะคะ
รวมไปถึงเรื่องดอกไม้ที่ส่งให้แพทย์ด้วยแล้วก็
เขาก็บอกว่ารู้จักกันผ่านรุ่นพี่คนนึง

ชอบที่แพทย์อัธยาศัยดีน่ารักแล้วก็เป็นกันเอง
ส่วนความสัมพันธ์ตอนนี้ไม่กล้าวาดฝันไปไกล
เอาแค่แท็กในใจก็พอ อืม เป็น
รู้จักพี่แพทมาก็ประมาณเดือนได้แล้วครับเดือนกว่าๆนิดๆ

ก็มีครับตามตามภาษาก็มีอยู่แล้วครับ
ทุกคนมองหรือว่าคนรอบข้างมองว่าแบบ

แต่ว่าแกเป็นคนอัธยาศัยดีนิสัยเป็นคนกันเอง
คือบ้านๆเอาง่ายๆตรงๆว่าบ้านๆนะครับ
เรายังดูกันเป็นพี่น้องกันตอนนี้ครับ
ก็ดูคุยกันไปอยู่ครับ
แบ็คมีเคล็ดลับอะไรให้ฟังเวลาจะจีบผู้หญิงรุ่นพี่อะ

ไม่เอาไม่เรียกเขาพี่แบบนี้ แต่บอกน้องแพทย์เนี่ย
อัธยาศัยดีคุยกันรู้เรื่อง ห่างกันสักกี่ปีนะน้องเชอรี่ ดูเข้าถึงง่ายนะคะแล้วก็ น่าจะประมาณ ห้า หก เจ็ด ปีได้นะหลายอยู่นะเออแต่ต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชมดิฉันไปแอบส่องมาอีกอินสตาแกรมของแคทคุณผู้ชมเมื่อเช้าค่ะต้อง
บอกว่ามันมีประเด็นมาเพราะว่ามีอาจารย์เป็ด
อาจารย์เป็ดเนี่ยเป็นใครอาจารย์เป็ดคืออยู่ค่ายมวย
เจริญทองมวยไทยซึ่งเป็นอาจารย์ของคุณโตโน่
เขามาเม้นต์ในอินสตราแกรมของแพทย์บอกว่า
ตกลงโตโน่รักแพทย์หรือเปล่า
ตอบด้วยเออ
บอกว่าขอบคุณอาจารย์เป็ดขอบคุณครูเป็ด

อาจารย์เม้นอย่างนี้แสดงว่าอาจารย์ต้องรู้อะไรดี

เครียดแทนเลย คนหนึ่งนักบอลคนหนึ่งนักมวยนะคะ
ก็ดีหมดอะ ดีหมดแหละเรื่องไม่ถูกอะนะ ค่ะ